ในอำเภอหล่มศักดิ์ในรอบสิบปีเลยนะครับ
ชุมชนย่านเศรษฐกิจถูกน้ำท่วมเสียหายนะครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะสภาพของถนนครับ
นี่คือถนนในเขตเทศบาลเมืองหล่มศักดิ์
จังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์นั้นเอ่อล้นตลิ่งนะครับ
ท่วมห้าชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มศักดิ์นะครับสิบเอ็ดหมู่บ้านที่เสียหาย
ฝนเนี่ยตกหนักติดต่อกันหลายวันครับน้ำป่าไหลเข้าท่วมเป็นน้ำมาจากในพื้นที่จังหวัดเลยด้วยนะครับ
ไหลบ่าลงมาสมทบทำให้น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ในอำเภอลมศักดิ์นั้นสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
ไหลเข้าท่วมชุมชนย่านเศรษฐกิจอาคารร้านค้าสถานที่ราชการโรงเรียนวัดวาอาราม
ถูกน้ำท่วมนะครับบ้านเรือนประชาชนนั้นเจ็ดร้อยกว่าหลังคาเรือน
ถนนหลายสายน้ำท่วมสูงครับรถก็สัญจรด้วยความยากลำบากนะฮะ
ร้านค้าบ้านเรือนครับต้องมีการติดป้ายฮะเนี่ยฮะ ห้ามผ่าน นะครับ อืม ค่ะ
ชะลอความเร็วนะครับในบางในบางจุดเพราะว่าน้ำมันอาจจะไปกระแทกประตูบ้านจนเสียหาย
คือมันไหลแรงมากเลยนะ ครับชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมปีนี้ครับหนักสุด แรงด้วย
ในรอบสิบปีก็ว่าได้นะประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนั้นต้องรีบ
ตรแต่ว่าบางแห่งนั้นก็ยังมีน้ำขังครับสูงกว่าหนึ่งเมตรไหลเชี่ยวด้วย
ระดับน้ำอยู่ในสภาวะที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะ
คุณผู้ชมครึ่งครึ่งล้อรถมอเตอร์ไซค์ ครับ
คือไปไม่ได้ถ้าเจอน้ำแบบนี้นี่คือสภาพที่หนักที่สุดในรอบสิบปีนะคะ
จุดเป็นเมตรนะครับ นะคะคือแล้วก็ยังอันนี้มีพาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่ง
แม่ห้องศรค่ะแม่ห้องศรเนี่ยก็เจอฝนตกหนักมาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

แล้วปรากฏว่ามาแล้วค่ะน้ำป่าค่ะไหลเชี่ยวไหลแรง
โอ้โหเวลาน้ำป่ามานี่ใจคอไม่ดีเลย
คุณผู้ชมมันมาแบบนี้ค่ะมันพากิ่งไม้พาอะไรมาเต็มไปหมดนะคะ
ก็ไหลมาจากอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่

เข้าท่วมในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่เจ็ด
ตำบลกองก๋อยอำเภอศพเมย
นะคะแล้วก็ท่วมสะพานกองก๋อยบ้านทุ่ง
ตำบลบ่อสลีอำเภอฮอตที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
นะคะนี่คือสภาพของน้ำป่าที่ไหลมาแล้วก็สร้างความเสียหายนะคะ
ล่าสุดได้รับแจ้งว่าระดับน้ำลดลงแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการช่วยกันเข้าทำความสะอาดค่ะ
ในอำเภอตำบลตอนนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกองก๋อย
ได้เข้าไปช่วยประชาชนในพื้นที่นะคะ
ทำความสะอาดบ้านเรือนเพราะว่าดินโครน
อย่างที่เราทราบล่ะค่ะน้ำป่าก็สร้างความเสียหายหนักเลยทีเดียวนะคะ
ก็เร่งออกความออกสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชน
ที่ได้รับความได้รับผลกระทบนะคะรวมถึงพืชผลทางการเกษตร
ที่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ ครับ